คุณผู้ชมครับแผลที่ต้นขาด้านขวาของคุณแตงโมตรงนี้นะฮะ
ก็ยังคงเป็นที่คาใจข้องใจของคนนะครับ
เราก็พยายามถามว่าเอ้ามันจะโดนได้ไหมไอ้ฟินเรือหรือโดนใบพัดเนี่ย
เขาดูเรือมาเป็นกี่ลำกี่ลำกี่ลำดูแลนะ
เมื่อวานนี้ทีมข่าวไทยรัฐทีวีไปพบคุณธนกฤษวงสุวรรณหรือคุณบอล
เพื่อให้ช่วยวิเคราะห์หน่อยเป็นไปได้หรือไม่พี่บอล
ว่าบาดแผลที่ต้นขาขวาของคุณแตงโมน่ะมันมาจากฟินเรือน่ะนะฮะ
ที่มันคล้ายหางเสือแต่ว่าหน้าที่มันไม่ใช่นะ
เดี๋ยวจะอธิบายให้ฟังว่าหน้าที่มันเป็นยังไง
คุณบอลเนี่ยนะครับพาไปดูฟินเรือที่มีลักษณะคล้ายกับเรือของลำเกิดเหตุ
พี่บอลอธิบายบอกว่าฟินเรือเนี่ยมันเหมือนส่วนที่คอยป้องกันใบพัดเรือ
คุณผู้ชมมันอยู่ด้านล่างของใบพัด
ถ้าใต้น้ำมันมีอะไรปลิวมาขอนไม้นู่นนี่นั่น
มันจะชนฟินเรือก่อนตึ้งแล้วออกไปรักษาใบพัดเอาไว้
นี่คือนะฮะหน้าที่ของฟินเรือ ค่ะ
เพราะฉะนั้นลักษณะของฟินเรือเนี่ยจะมีสรรที่มนต์

พี่บอลก็เลยไม่เชื่อว่าแผลที่ขาคุณแตงโมเนี่ยมันจะมาจากฟินเรือ
ทดลองป่ะล่ะทดลองไหมอ่าทดลองนี่
เชือกฟางมานะครับเอาเชือกฟางมาถูถูถู
แบบแรกเอาฝ่ามือรูปก่อนไปสัมผัสรูปคม
ระหว่างฟินเรือกับใบพัดก่อนนะครับปรากฏว่าใบพัดเรือคมกว่า

อันนี้แบบที่สองเอาเชือกฟางถูถูถูถูถู
ใบพัดเรือพบว่าตั้งแต่เส้นหนึ่งจนถึงสี่เส้น
ผลปรากฏว่าสามารถตัดขาดอย่างง่ายดาย
แถมรอยตัดขาดเนี่ยนะฮะเป็นรอยตัดอย่างสวยงามด้วยเพราะมันคม
อันนี้คือใบพัด ใบพัดใบพัดนะฮะ
ไปถูกับฟินบ้างดิฟินไหมฟินไหมฟินถูไปเถอะ
เออปรากฏว่าต้องออกแรงถูอยู่นานนะฮะ

กว่าจะคืนนานกว่าใบพัดเรือนอะ

เพราะฉะนั้นในส่วนนี้คุณบอลวิเคราะห์จากการทดลอง

แล้วก็ความเชี่ยวชาญที่ดูแลเรือมาเนี่ย
จึงเชื่อว่าเป็นไปได้ยากที่ฟินเรือจะฟันเข้าที่ขาของคุณแตงโม

ซึ่งจะสรุปว่าเป็นใบพัดเรือเลย

เพราะถ้าถูกใบพัดแผลต้องเละกว่านี้

ช่วงที่คุณแตงโมตกน้ำตกเรือเนี่ย

จึงจะอาจจะเป็นบาดแผลแบบนั้นได้

ซึ่งมันขัดจากภาพจากกล้องวงจรปิดไง
เพราะว่าเรือมันแล่นอยู่ตลอดเวลาไง

ใบพัดมันทำงานตลอดไง
หากคุณแตงโมตกจากด้านหน้าเรือ

นะฮะก่อนจะมาถูกใบพัดเรือก็อาจเป็นได้

เพราะมีทั้งชุดมีทั้งเสื้อคลุมและผ้าคลุม
มันจะถูกใบพัดดูดเข้าไปพันเข้าไป
แต่สภาพศพคุณแตงโมมันไม่ใช่แบบนั้นนี่

ทั้งทุ่นทั้งคนผู้สื่อข่าวลองทำกันจริง
ถ้าตกจากด้านข้างเรือก็ไม่มีทางไปไปได้

เพราะว่าน้ำมันจะดันออกนะฮะจากตัวเรือไป

สิ่งที่คมที่สุดก็คือตรงสรรใบเท่านั้นเอง
ที่จะสามารถทำให้มันเกิดบาดแผลได้นะครับ
เพราะเชื่อว่าเพราะบริเวณตรงอื่นมันไม่มีคมเลย

ผมยังมั่นใจว่าใบพัดต้องไม่ทำงานก่อนอันดับแรก

จะจินตนาการว่าคนตกมาในแนวตั้ง

เพราะว่าถ้าจะโดนฟินฟินมันห่างกับแค่ใบพัด

เพราะว่าจะโดนบาดฟึดแล้วแยกออกจากกันโอ้โหยากมาก

แล้วถ้ามันจะเป็นเหล็กเสียบทุ่นล่ะพี่บอล
เหล็กเสียบทุ่นเนี่ยที่หลายคนตั้งก็สงสัยว่าเห็นคลิปนึงเนี่ย
ที่เห็นคุณจ๊อปเนี่ยพยายามจับทุ่นจับทุ่นน่ะนะ
ก่อนจะเข้าฝั่งเหล็กเสียบทุ่นหรือเปล่าที่อาจจะไปถูกคุณแตงโมถ้าตกน้ำอยู่ตรงนั้น
ส่วนนี้คุณบอลบอกว่าเหล็กเสียบทุ่นเรือลำนี้เนี่ยมีลักษณะเป็นเหล็กเล็ก
จึงเป็นไปไม่ได้ที่จะไปเสียบขาคุณแตงโมครับคุณผู้ชมครับ
ทีนี้เรายังคาใจกันไหมถามจริง ว่าแผลด้านในต้นขาขวาเนี่ยเกิดจากอะไรกันแน่
ฟังจากคุณบอลเนี่ยนะดูแล้วฟินไม่น่าใช่ใบพัดเรือก็ไม่น่าแผลเป็นอย่างนั้น
คือดูทรงแล้วเนี่ย คุณบอลพูดประมาณว่าไม่ได้เกิดจากอะไรที่มันอยู่ตรงบนเรือหรอก

เกิดบนเรือหรือเปล่า
อันนี้เป็นความเห็นคุณบอลแต่ทีนี้ว่าต้องเอาหลายส่วนมาประกอบกันโดยเฉพาะภาพจากกล้องวงจรปิดนะฮะ
เราตั้งสมมติฐานแบบนี้ว่าแผลเนี่ยเกิดจากหนึ่งฟินเรือสองเกิดจากใบพัดเรือสองสมมติฐานนะคะ
ส่วนว่าเรื่องของของมีคมอื่นอันนี้เอาไว้ก่อน